อีกหนึ่งเหตุการณ์หน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย
บางคนบอกว่าไม่อยากไปตรวจร่างกายกลัวเจอ
แต่บางทีมันต้องรู้ไว้นะว่าเราเป็นอะไรหรือเปล่ามีคุณลุงวัยหกสิบเจ็ดปีคนนึงนะคะ
ปวดท้องฉี่อั้นไม่ไหวจอดรถจะลงไปฉี่ข้างทาง
ปลดกระดุมรูดซิปเรียบร้อยแล้วโรคประจำตัวกำเริบคุณผู้ชมคะ
หงายหลังตึงเสียชีวิตตรงนั้นเลย ล้มลงไปตรงนั้นเลยเนี่ยค่ะ โอ้โห
ตำรวจโรงพักสัตหีบพร้อมกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถาน
เข้าตรวจสอบศพของนายพงศักดิ์ศรีสุวรรณวัยหกสิบเจ็ดปีนะคะ
สภาพก็เนี่ยค่ะนอนหงายเสียชีวิตอยู่บนแปลงต้นบานบุรี
ริมถนนแยกเจแยกเกษมพลในอำเภอสัตหีบ
สภาพคือกางเกงเนี่ยถูกปลดกระดุมแล้วก็ถอดเข็มขัดออกแล้วนะคะ
ร่างกายโดยรอบไม่มีการถูกทำร้ายร่างกายแต่อย่างใด
ตรวจสอบทรัพย์สินทุกอย่างอยู่ครบหมด
แง้มกระเป๋าสตางค์ดูเจอลอตเตอรี่ด้วยคุณ
เป็นงวดวันที่สิบหกกันยายนคืองวดที่จะถึงนี้
ซึ่งไม่ห่างกันก็มีรถยนต์โตโยต้าทะเบียนขอไข่คอควาย

ในรถพบยา
เป็นยาพ่นรักษาหอบหืดค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยรีบนำส่งโรงพยาบาลชนบุรี
เพื่อไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
เรื่องต้นอย่างที่บอกคิดว่าคงตั้งใจจะลงมาปัสสาวะริมทาง
แล้วเกิดอาการโรคกำเริบคืออาจจะเป็นหอบหืดนี่แหละค่ะ

ตำรวจก็จะติดต่อญาติมาสอบสวนแล้วก็รับศพไป

กู้ภัยกับตำรวจพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
สงสัยต้องตามหาเลขทะเบียนรถแล้วก็ลอตเตอรี่ของคุณลุงแล้วล่ะ
เพราะว่าลอตเตอรี่ที่ลุงซื้อกับทะเบียนรถเนี่ยตัวเดียวกัน

ศูนย์ ห้า หก เจ็ด สี่ เก้า ส่วนทะเบียนรถเนี่ยขอไข่คอควายเจ็ดสี่เก้าแปดระยอง

คนก็เอ๊ะทำไมมันตรงกันแบบนี้จดเรียบร้อย